คุณผู้ชมครับเรื่องของอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดล
ที่ประสบอุบัติเหตุที่ทางลอยฟ้าบรมราชชนนานีจนเสียชีวิต
เมื่อวานี้ทางญาติของอาจารย์ก็ได้เดินทางมารับศพ
ท่ามกลางความโศกเศร้านะครับขณะที่ตำรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไม่พบร่องรอยของการเบรกของรถของอาจารย์เลย
นัดคนขับรถกระบะคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่ม
หลังจากที่คนขับรถกระบะที่ถูกรถของอาจารย์ชนท้ายเนี่ย
ก็ได้รับอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
โดยญาติของนายรัฐกาลโกมลรัฐ
อายุ สี่สิบ ปีอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดล
เดินทางเข้ารับศพที่โรงพยาบาลสิริราช

หลังจากที่นายรัฐกาลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
รถชนบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนานี
คือรถของอาจารย์ไปชนท้ายรถกระบะ

ชนแท่งเบรเออร์ตรงเกาะกลางถนนเกิดไฟลุกไหม้
มีพลเมืองดีพยายามช่วยนำตัวของอาจารย์ออกมาจากรถก่อน
ท่วม แต่ท้ายที่สุดนะครับด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสของอาจารย์เอง ก็ทำให้อาจารย์นั้นเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
จะได้นำร่างของอาจารย์นั้นไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์

ด้านของพันธ์ตำรวจโทนัทธนันม่วงงามสารวัตรสอบสวน
งานสายตรวจสามสถานีตำรวจนครบานคู่ขนานลอยฟ้า
เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีนะครับว่า
พนักงานสอบสวนได้ส่งศพมาชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสิริราช
เบื้องต้นผลพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตจากโรงพยาบาลเจ้าพระยา
พบว่าเกิดจากการเสียเลือดมาก
และได้รับบาดเจ็บจากการกระทบกระเทือนภายในอย่างรุนแรงนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะคือนายประยุทธ์ปีนสา
วัย สี่สิบเก้า ปีก็ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกเย็บแผลกว่า สิบ เข็ม
ตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ตำรวจได้สอบปากคำแล้ว
คนขับรถกระบะให้การเบื้องต้นนะครับว่า
เขาเองขับรถกระบะซึ่งบรรทุกยาหม่องมาจากท่าพระจันทร์
กำลังจะมุ่งหน้าไปส่งที่พุทธมนตรสายสอง
ก็ขับขึ้นถนนลอยฟ้าบรมราชชนนานีขาออก
ขณะขับรถอยู่เลนขวาก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
รถเก๋งของอาจารย์ขับมาชนท้ายอย่างแรง

ก็ขับมาในช่องขวาปกติถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
รถแถวนั้นมันเริ่มเคลื่อนตัวช้า

เห็นรถของอาจารย์เป็นรถเก่งนะ
วิ่งมาด้วยความเร็วชนท้าย

พุ่งชนแท่งบารีเออร์ไฟลุกไหม้
จุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับ
ต้องหากล้องก่อนจุดเกิดเหตุ
ตำรวจบอกแบบนี้นะต้องหากล้องก่อนจุดเกิดเหตุ
เพื่อส่งให้ผู้เชี่ยวชาญคำนวณความเร็ว
และลักษณะของการขับขี่นะครับ
ทางนี้พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจที่เกิดเหตุ

ทางด้านของมารดาก็ติดต่อขอรับศพไปนะครับ
แล้วก็จะทำประกอบพิธีทางศาสนาคริสต

ตอนนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของพิสูจน์หลักฐาน
ไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รอยเบรกรอยขูดที่แท่งเบรีเออร์นั้นเป็นยังไง
แล้วก็เรื่องของไฟที่มันลุกโหมกระหน่ำ
ที่ห้องเครื่องเกิดจากสาเหตุใดกันแน่นะครับ